พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยองค่ะตำรวจได้เข้าไปรวบตัว
ผู้รับเหมามีทั้งผู้รับเหมาหรือถอนสิ่งปลูกสร้าง
ผู้รับเหมารับซื้อของเก่ารวมถึงคนงานเป็นร้อยชีวิตเลยนะคะ
กำลังเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินของมีค่าภายในโรงงานถลุงแร่ทองแดงร้างนะคะ
ตำรวจทหารเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มกลุ่มผู้รับเหมาและบรรดาคนงานนับร้อยชีวิต
ซึ่งเป็นโรงงานถลุงแร่ทองแดงตั้งอยู่ในเขตประกอบการอุตสาหกรรมระยอง
แล้วก็ไปยึดของกลางนะคะของกลางมีรถบรรทุกมีรถยนต์เกือบยี่สิบคันค่ะ
เพราะว่าทั้งรถบรรทุกทั้งรถยนต์เนี่ยเตรียมที่จะไปขนสิ่งของออกจากโรงงานนี้
คือช่วงค่ำวานนี้เนี่ยพลตำรวจรีชุมพลฉันทะจำรัฐศิลป์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรระยองได้สั่งการให้ตำรวจทหารเรือส่วนที่กำลังบุกเข้าจับกลุ่ม
กลุ่มในทุนรับเหมารื้อถอนสิ่งของและกลุ่มในทุนรับซื้อของเก่ากว่า ยี่สิบ รายนะคะ
ที่กลุ่มในทุนเหล่านี้เนี่ยนำคนงานเข้าไป
เพื่อไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินมีค่าต่างภายในบริษัท
หลังจากได้รับแจ้งจากทางผู้แทนของธนาคารกรุงไทย
ว่ามีกลุ่มคนบุกรุกเข้าไปหรือเอาทรัพย์สินมีค่าภายในโรงงานแห่งนี้
ซึ่งเป็นโรงงานถลุงแร่ทองแดงร้างแล้วก็ปิดกิจการไปแล้วเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นทรัพย์สินของธนาคารกรุงไทยค่ะ
โรงงานนี้เนี่ยธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าอยู่ระหว่างบังคับคดีนะคะ
แล้วอยู่ดีมีคนบุกเข้าไปเป็นร้อยคนแบบนี้เขาก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าที่ก็เข้าไปจับกลุ่มอย่างที่บอก
หลังจากจับกลุ่มเรียบร้อยต้องระดมกำลังพนักงานสอบสวนมาถึงสามโรงพักค่ะ
เพราะว่าเป็นร้อยคนที่บุกเข้าไป
ทั้งจากสถานีตำรวจภูทรปลวกแดงสถานีตำรวจบ้านค่าย
สถานีตำรวจนิคมพัฒนาก็มาช่วยสอบปากคำคนงานที่ถูกจับ
ทุกคนสารภาพว่ามีกลุ่มในทุนไปจ้างค่ะ
จ้างจากหมู่บ้านกีบหมูคลองสามวาปฐุมธานี
ได้ค่าแรงวันละหกร้อยบาท
ก็เลยตัดสินใจไปทำงาน
ไม่รู้ว่าไปทำงานอะไรไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็เลยตั้งข้อหาบุกรุกและลักทรัพย์
ให้ประกันกันไปนะคะวงเงินคนละหนึ่งแสนบาทฟัง
หนึ่งในผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ เขตมินบุรี เขาเรียกว่าแรงงานขีบหมูครับ ครับ
เช้ามามีคนมาติดต่อ ขายแรงงานครับ

หกร้อย ของเรื่องอะไรบ้าง แปดชั่วโมงครับ
เขาจ่ายตกเย็นมาจ่าย

นายจ้างที่รับมาไม่รู้จักครับ
นี่หนึ่งในผู้ต้องหานับร้อยนะคะ

เขาก็บอกว่าก็เขาได้ค่าจ้างอะวันละหกร้อย
ให้ไปรื้อถอนไปขนทรัพย์สินเขาก็ไม่รู้

ในทุนบางรายออกมาปฏิเสธนะคะ

แต่มีคนชวนให้ไปซื้อของเก่า
ก็เลยเข้าไปในบริเวณดังกล่าวค่ะ

เดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมนะคะ